มาตามกันต่อมหากราบหวย สามสิบ ล้านกาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนจำกันได้ไหม
ก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
เลข ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก โอ้จำแม่นนะ นะครับ หมวดจรูนเนี่ย
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาล ห้า ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้าน
ไปขึ้นเงินก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว
เอามาฝากเงินไว้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเมื่อหักภาษีเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือ ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท
หมวดจรูนเอาไปใช้แล้วห้าล้านห้าแสนกว่าบาท
ทีนี้ถูกอายัดไว้อีก ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาท
ทีนี้ล่ะครับก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
ว่า ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาทตกลงแล้ว
หมวดจรูนจะสามารถเอาเงินนี้ออกมาใช้ได้หรือยังนะครับ
ล่าสุดวันนี้หมวดจรูนพร้อมด้วย
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อฟังคำสั่งสารกรณีหมวดจรูนได้ขอถอนอายัดเงินจำนวนนี้
ล้านกว่าบาทตัวเลขแม่นก็คือ ยี่สิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาท
จนกระทั่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
หมวดจรูนพร้อมด้วยทนายสิทธาเดินลงมาจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากสารสั่งให้ถอนอายัดเงินจำนวน ยี่สิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาทของหมวดจรูญ

คำนี้สำคัญโดยไม่มีเงื่อนไข
ทนายสิทธาเปิดเผยว่าเมื่อสารส่งเรื่องไปยังธนาคารกรุงไทย
ทีนี้ล่ะครับก็จะสามารถถอนเงินจำนวนนี้ได้แล้ว
ที่ผ่านมามั่นใจนะครับว่าสารจะต้องสั่งถอนอายัดเงินจำนวนนี้อย่างแน่นอน
ซึ่งทุกอย่างก็ออกมาชัดเจนครับ
มีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งที่คุ้มครองชั่วคราว
อายัดอายัดเงินของคุณลุงจรูญนะครับคดีนี้เนี่ยนะครับศาลได้มีเหตุผลในคำสั่ง
ท่านบอกว่า ในมูลคดีนี้เนี่ยมีการฟ้องกัน
เพราะว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ
ครูปีชาเขาก็อ้างว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
แต่ว่าในคดีอาญาเนี่ยศาลได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้ว
ว่าทางครูปีชาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ครอบครองสลาก
แล้วก็ไม่มีส่วนในเกี่ยวกับสลากพิพาทนี้เลยนะครับจึงไม่มีอำนาจฟ้องการที่ไปอายัดเงินของคุณลุงเนี่ยยี่สิบกว่าล้านนะครับทำให้คุณลุงจรูญเนี่ยรับความเสียหาย
อาจจะต้องมีการฟ้องร้องกลับไปในเรื่องของคดีแพ่งด้วย
หมายถึงค่าเสียหายที่เวลาล่วงเลยมาแล้วไม่ได้เงินไปใช้อย่างนี้ถูกไหม

แต่ว่าสารจำหน่ายคดีแพ่งออกไปเพื่อรอฟังคำพิพากษาในคดีอาญา
ซึ่งสารก็ได้นัดไต่สวนมูลฟ้องทั้งฝ่ายโจทย์และก็ฝ่ายจำเลย
เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปีหกสอง จำได้ไหมฮะ นะครับ สิ่งที่พ้องกันเพราะว่าใครเป็น
แล้วก็คราวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของคดีแพ่ง
แล้วก็เรื่องของการขอถอนอายัดเงิน
ค่ะเมื่อกี้ได้ฟังทนายสิทธาทนายตั้มไปแล้ว

วดจรูนบอกแบบนี้ค่ะผมดีใจที่ได้รับความเป็นธรรม
คำตอบนี้คือเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าดีใจ

คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปสร้างห้องแถว
คือตอนแรกคิดว่าจะเอาเงินไปสร้างห้องแถว
แต่ว่าต้องล้มเลิกไปเพราะว่าถูกอายัด
เพราะฉะนั้นถามหมวดจรูนอีกรอบนึงละกันค่ะ

คิดว่าจะไปทำเป็นสร้างเป็นห้องแถว

แผนที่วางไว้มันมันมันเป็น
มันกลายเป็นว่าเป็นไปไม่ได้นะยุติไปก่อนครับ

มันอาจจะต้องอายัดอีกที่เหลือหรือเปล่าครับ

ถ้าผมชั่วจริงก็ผมถอนมาหมดตั้งแต่แรกแล้ว
เนาะ นี่ผมก็
ยังแล้วครับยังเดี๋ยวปรึกษากับครอบครัวก่อนว่า

ดีใจครับดีใจที่ผมผมได้รับความเป็นธรรม
แม่ตอนนี้คือถ้าเกิดจะให้คิดว่าจะเอาเงินมาทำอะไร
อาจจะยังคิดไม่ทันลุงบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาก่อน
เดี๋ยวปรึกษาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเอาเงินทำอะไร
ดูแผนก่อนว่าจะเป็นแผนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะวางแผนใหม่นะครับ
แต่ว่าช่วงเวลาเดียวกันตอนขึ้นศาลทางฝั่งครูปรีชาก็มานะ
ครูปรีชาพร้อมด้วยทนายวรยุทธ์แล้วก็เจ๊บ้าบินมาพร้อมกันหมดเลย
เปิดเผยหลังออกมาจากศาลบอกว่าก็ต้องรอลุ้นอีกเจ็ดวัน
หมวดจรูนจะสามารถเบิกเงินได้จริงหรือไม่
จากนี้ไปขอให้เรื่องเป็นไปตามกระบวนการของศาล
และไม่กลัวครับหากทางหมวดจรูนจะฟ้องกลับ
ซึ่งตอนนี้ทางครูปีชาก็ยังมีกำลังใจที่ดี

ตอนแรกเรื่องของการถอนอายัดเงินเนี่ยนะครับ

กังวลไหมว่าเขาจะถอนเงินเอาไปใช้หมดก่อน
ก็คือตอนนี้ยังต้องปรึกษาทีมทนายก่อนนะครับ
ตัวผมเองก็ ต้องสู้ต่อไปครับ
ให้นำส่งแจ้งการอายัดภายในเจ็ดวัน
ดังนั้นเนี่ยก็รอดูว่าภายในเจ็ดวันที่ว่านี้เนี่ย
ตัวทางหมวดจรูนจะสามารถรับเงินได้หรือเปล่า

ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอยู่แล้ว

ก็ต้องดูกันต่อไปอีกนะครับ
ก่อนหน้านี้หมวดจบรูนเป็นผู้นำสลาก
จำนวน หนึ่ง ชุด ห้า ใบเป็นเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท
อย่างที่เล่าให้ฟังไปขึ้นเงินรางวัลแล้วนะครับ
อันนี้หักภาษีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เอาไปใช้ห้าแสนกว่าบาท
ยังเหลือจำนวน ยี่สิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ

ส่งคำร้องต่อสารเพื่อขอให้มีคำสั่งอายัดเงิน

วันนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้รับฟังข่าวไปนะครับ
ก็สารก็มีคำสั่งนะครับ
ในการที่จะให้ถอนอายัดเงินโดยไม่มีเงื่อนไข
แต่ทนายวรยุทธ์ของครูปรีชาพูดออกมาแปลง

ต้องรอดูแต่เมื่อกี้แอบแซวหมวดจรูนกับทนายสิทธา
คือใส่ท้ายแดงใส่เสื้อแดงดิฉันก็ไปเปิดดู
วันนี้คือเขาบอกว่าสีแดงเป็นสีสิริมงคลโชคลาบเงินทอง